ยังไม่ต้องพูดฟังดิฉันอย่างเดียว

หยุด ตั้งใจฟังนะคะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราจะพาไปที่จังหวัดชนบุรี
เพราะว่าจะพาไปหาสองหนุ่มหน้ามนต์
เขามีลีลาการร้องการเต้นที่เรียกได้ว่า
สร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับคนรอบข้างได้อย่างดีเลยทีเดียว

น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบเฮ้เฮ้เฮ้เฮ้
นี่ สนุกสนานมากนะคะ
ร้องดีเต้นโดนใส่แรงจัดเต็มลีลาโดดเด่นกว่าใครทั้งตลาดเลย
เพราะว่าในตลาดเนี่ยคงไม่มีใครมายืนเต้นยืนร้องเพลงจริงจังแบบนี้แน่นอนนะคะ
คนที่เขาผ่านไปผ่านมาบริเวณตลาดเห็นแล้วก็ต้องสงสัย
สองหนุ่มหน้ามนต์เนี่ยเขาว่ายืนร้องยืนเต้นกันทำไมนะตลาดแบบนี้นะ
ดิฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันและดิฉันเองก็อยากไปเต้นเป็นเพื่อนน้องเหมือนกันนะคะ
น้องคนที่ร้องเพลงอยู่นะคุณผู้ชมนะที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำเนี่ยนะคะ
เขามีชื่อว่านายพงระวิทย์กระภูชัยอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนชลราชอำรุงนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านสวนจังหวัดชลบุรี
ส่วนคนที่เต้นเต้นเต้นเต้นเต้นอยู่เนี่ยนะคะชื่อว่านายพงนพัฒน์ทองคำอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนหนองรีมงคลสุขสวัสดิ์อยู่ตำบลหนองรีจังหวัดชลบุรี
น้องเขาเล่าให้ฟังด้วยบอกว่าที่มายืนร้องยืนเต้นหน้าตลาดสดซอยสิบเอ็ดที่ตำบลบ้านสวนแบบนี้
โดยการใช้ความสามารถของตัวเองให้เกิดประโยชน์นั่นเอง
โอ้โหคือผมดีใจนะ
กับน้องทั้งสองคนที่เขาเนี่ยมีความคิดดีในการที่จะหาเงินนะครับมาแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่
และเขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นการมอบความสุขให้กับคนในตลาดไม่ว่าจะเป็นลูกค้า

นี่คือความสุขของจริงลูกค้าที่มาที่ตลาดพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มีความสุข
ใช่แล้วเนี่ยคือความสามารถน้องบางคนบอกว่าตัวเองไม่มีความสามารถพิเศษอะไร
อย่างน้องเขาร้องเพลงไม่เพราะแต่เขาเต้นเขามีความกล้าแสดงออกในการที่จะลุกขึ้นมาเต้นขยับโยกย้ายแค่นี้เล็กน้อย
หรืออย่างที่น้องเขาบอกว่าบางคนบอกอุ๊ยตัวเองไม่กล้าไม่มีความสามารถพิเศษอะไรอย่างนี้อายเขานั่นนี่นู่น
แค่ช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้านแค่นี้ก็เกิดประโยชน์แล้ว